อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกจับเรื่องของคดียาเสพติดนะฮะ
แล้วก็เข้าเรือนจำไปแต่ว่าจู่เนี่ยก็มีการแจ้งญาติว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตในเมืองจำจากการชักเกร็ง
แต่พอญาติรับศพมาดูที่ศพเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่
ทำไมที่คอน้องชายเขามันเป็นรอยจ้ำเหมือนการถูกบีบอืม
แล้วก็เหมือนขาดอากาศหายใจก็เลยออกมาร้องอยากจะให้ตรวจสอบกันหน่อยจากพี่สาวของผู้ตาย
นะครับเช้าวันนี้ครับกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์จังหวัดกระบี่นะฮะ
ก็ไปรับศพนายพรเทพสารมาศอายุยี่สิบเก้านะฮะ
เป็นผู้ต้องขังในเรือนจำคดียาเสพติดที่สำนักสงครองชมวงตำบลพรุดินนานะฮะ
อำเภอครองท่อมที่กระบี่นะแล้วก็เอาไปผ่าพิสูจน์การตายใหม่ที่แผนกนิติเวศ
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหลังนายพรเทพเสียชีวิตในเรือนจำกระบี่แล้วก็ญาติยังติดใจสาเหตุการตาย
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้โรงพยาบาลไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้นะ
พี่สาวของผู้ตายชื่อว่านางสุพรรษา นะฮะเขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องเอาศพน้องชายไปผ่าพิสูจน์ใหม่เพราะว่า
ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาตัวเขากับญาติญาติเนี่ยเดินทางไปแล้ว
ไปรับแจ้งจากเรือนจำกระบี่ว่าน้องเขาเสียชีวิต
แต่น้องเขาถูกจับกลุ่มมาในคดียาเสพติดตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคม
แต่ว่าเรือนจำแจ้งว่าเสียชีวิตอย่างกระทันหันในเรือนจำ
วันที่ไปรับศพนะเขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยมีอาการชักเกร็งตั้งแต่ดึกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล

แต่ว่าเขาไปรับศพแล้วครั้งแรกที่เขาเห็นศพไม่เชื่อนะฮะไม่เชื่อ
พอเอากลับไปเอ๊ะทำไมไปเห็นรอยช้ำทั้งที่ด้านหน้าด้านหลังของคอเต็มไปหมดเลย
มันไม่น่าเป็นการชักเกร็งแล้วก็เสียชีวิตก็เลยติดใจครับ
ซึ่งปกติแล้วน้องชายเป็นคนแข็งแรงดีไม่เคยมีโรคประจำตัวอาการชักเกร็งไม่น่าเกิดขึ้น
ก็เลยติดต่อไปยังตำรวจนะฮะก็คือพันธุ์ตำรวจโทชาติชายนาคปักศรี
เป็นสารวัตรสอบสวนสพเมืองกะบี่เจ้าของคดี
เพื่อประสานให้มีการนำศพน้องไปผ่าพิสูจน์หมายถึงสาเหตุการตาย
ตอนนี้ครอบครัวยังคาใจว่ารอยช้ำรอบคอเขาเนี่ยตามร่างกายน้องเขาด้วย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่ได้ป่วยตายจริง
จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อไป